ก็กลับมาแข่งขันกันนะครับเลขที่สองแต่ว่าไม่มีผู้ชมเข้าสนามนะครับ
เป็นเกมคู่แรกนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาแชมป์เล็กแรกแบบไร้ภายครับบีจีปฐุมในชุดน้ำเงินนะครับ
เปิดบ้านเจอกับ ประจวบนะครับอันดับสิบสี่ที่อยู่ในโซนตกชั้น
จังหวะนี้ครับพยายามจะพักบอลเล่นนะครับ
เพิ่งจะย้ายมานะครับจากยะโฮ ก็ลงมาแทนชอตวีรชาติ
แล้วก็มีจังหวะนะครับ ลูกจุดโทษครับ
วิกเตอร์กาโดโซนะครับ รับหน้าที่สังหารเข้าไป

แล้วก็ดีโอโก้มีโอกาสยิงจังหวะนี้นะครับหลุดเข้าไป
แต่ว่าซัดไม่ผ่านมือของขวัญชัยสุขล้อม

ไร้ภายต่อไปเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบสี่คะแนน
ก็นำการท่าเรือที่สองอยู่สิบแต้ม

ส่วนประจวบนะครับมีสิบสี่คะแนนเท่าเดิมอยู่อันดับสิบสี่ครับ
เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทอง

เบตตี้เฟอร์นันเดสที่ย้ายมาจากการท่าเรือ

กับทีมนะครับลูกนี้ครับ

ก็คือโฮโซไกสกัดว่าผิดเหลี่ยมเข้าไปในกรอบเขตโทษตัวเองครับ

แล้วก็มาขึ้นนำสองหนึ่งด้วยนาทีเจ็ดสิบสอง

ยกลูกนี้หนีทางสมพรยศนะครับ

สอดเข้าไปยิงลูกนี้สวยเลยครับตีเสมอ สองสอง

ยังรั้งอันดับเก้าส่วน
เมืองทอง ยี่สิบสอง คะแนนขึ้น
อยู่อันดับเจ็ดครับผลอีกสองคู่
ราบุรีเอาชนะสุโขทัยไปสามต่อ

ส่วนเรื่องของบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ

คำตอบว่าเป็นปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับ
ซึ่งเป็นเหตุเกิดที่บริเวณรถ

แล้วก็สามารถแก้ไขได้ภายในห้านาที
แต่ว่าเพื่อให้เป็นไปตามหลักของ

จะต้องยกเลิกใช้งานในครึ่งเวลานั้น
เพื่อความยุติธรรมต่อทุกฝ่าย
ซึ่งบริษัทไทยลีกไม่นิ่งนอนใจนะครับ

เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้มีการใช้งานที่
สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในอนาคตครับ

ส่งท้ายระดูการเกมที่ยี่สิบหกนะครับ
ที่บางเกาะอารีน่า สิบเอ็ดนาฬิกาครับ

บ่ายโมงนะครับการท่าเรือเจอกับห้องเย็นท่าข้าม

สิงห์สมุทรสาครครับอันดับสิบห้าตกชั้นไปแล้ว
ชนบุรีแชมป์ของฤดูการนี้นะครับ

ส่วนที่สนามอาคารกีฬาเวทสองนะครับ